แต่ว่าประเด็นแรกที่เราสนใจ

เมื่อวานนั่งดูข่าวอยู่ก็สนใจเหมือนกัน

บางคนบอกเป็นคุณยายหนังเหนียว

เพราะว่าคุณผู้ชมคิดดูกระสุนปืนเนี่ย

มาเข้าที่ด้านหลังของคุณยายถึงเก้านัด
แต่คุณยายบอกว่าแค่แสบคัน

ผมเห็นแล้วที่ห้อยคอคุณยายเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม

แล้วก็รอยช้ำข้างลำตัวของนางละออมีบุญ

ใช้ปืนยิงบริเวณด้านหลังจำนวนเก้าแผล
ตอนที่คุณยายกำลังนอนพักผ่อนอยู่ในบ้านค่ะ

ผนังยังเป็นรูทะลุออกมาเลยเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ

ยายก็บอกว่าเป็นรอยช้ำเป็นแผลถลอก

บอกว่าตอนนั้นนอนอยู่ภายในบ้านตามปกติเลย

เสียงมันดังคล้ายกับระเบิดหน้าบ้าน
จากนั้นก็ได้ยินเสียงดังคล้ายกับเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายครั้งเลยนะคะ
ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ตัวนะว่าถูกยิง
แต่ว่ารู้สึกแสบคันที่ด้านหลังของตัวเอง

มีเลือดไหลออกมาเล็กน้อยก็เลยเรียกหลาน
หลานชายนอนอยู่ห้องข้างบอกว่ามาช่วยดูหน่อย

คือมาช่วยดูหน่อยแล้วก็รู้ว่าถูกยิงนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ทีนี้พอพยาบาลถามว่ายายไปถูกอะไรมา

พยาบาลก็ทำหน้างงค่ะก่อนที่หมอจะมาตรวจ
เพราะว่ามีรูเล็กประมาณหนึ่งถึงสองเซนติเมตรรวมเก้าจุด

หมอฉีดยากันบาดทะยักษ์ทำแผลให้ก่อนที่จะกลับบ้าน
จากนั้นก็ไปแจ้งความค่ะที่สถานีตำรวจนครบาลสายไหม

เคยเป็นแม่ครัวช่วยงานอยู่ที่วัดสายไหมที่อำเภอลำลูกกาปฐุมธานี

เคยมอบตะกรุดลูกปืนวัตถุมงคล
ให้กับคนที่มาช่วยงานทางวัดทุกคนเลยค่ะ
ก็คุณยายบอกว่าได้มาประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้ว
ก็เชื่อว่าเป็นเพราะพระพุทธคุณ
ของตะกุดที่ช่วยคุ้มครองเอาไว้

นี่แหละของดีที่คุณสืบสกุลอยากรู้นะคะ
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจโทนฤทธิ์ปรัฐนาพร
รองผู้กำกับการสืบสวนที่สนสายไหม
ก็เปิดเผยบอกว่าหลังจากที่ได้รับเรื่องแล้วเนี่ย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ไม่ใช่อยากรู้เรื่องแค่ตะกรุดปฏิหารเท่านั้นค่ะ

ก็เห็นมีคนร้ายสี่คนขี่รถจักรยานยนต์สองคัน
เขาสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบทั้งสี่คนเลยนะ

ใช้อาวุธปืนยิงใส่บ้าน
โดยที่เกิดเหตุก็พบกระสุนปืนลูกปลาย
จำนวนหลายนัดฝังอยู่ตามกำแพงบ้าน

ซึ่งตอนนี้พอจะทราบกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
บ้านเลขที่ สี่สิบห้าทับสองด้วย
คือสรุปว่ามีการยิงจริง

ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดจริง
แต่คนก็ไปพุ่งสนใจถึงของดี

คือผนังยังเป็นรูแต่แผ่นหลังไม่เป็นอะไร

ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ใช่ว่าใครมีของดีนี้อยู่